คุณผู้ชมค่ะคืนนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังค่ะ
เมื่อห้าปีก่อนมีฆาตกรรมโหดคดีหนึ่งนะคะ

วางแผนลวงหนุ่มหน้าตาดีชาวชายภูมิ
ร่วมดื่มร่วมกินแล้วพาไปที่ห้อง
ฆ่าฝังอำพรางเพื่อที่จะชิงทรัพย์ค่ะ

มีชาวบ้านออกไปแห่ไข่มดแดงในป่าท้ายหมู่บ้าน
หลังเมนเผาศพวัดบ้านโศกตลับ
ตำบลโคกสูงอำเภอเมืองชายภูมิ

พบนิ้วเท้ามนุษย์โผล่ขึ้นมาเหนือพื้นดิน
ตำรวจภูทรเมืองชัยภูมิเร่งเข้าตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิขุดดินลึกหกสิบเซนติเมตร

พบสภาพศพมีหนอนไต่ทั่วร่าง

และเอกสารระบุชื่อนิรันดร์สร้อยสูงเนินวัย ยี่สิบห้า ปี
ตำรวจตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
พบว่ามีสัญญาณโทรเข้าจากบุคคลต้องสงสัยคนเดิมหลายสาย
ก่อนสืบสวนทราบว่าคนร้ายคือสาธิตและวัชระสาแก้ว
สองพี่น้องชาวชัยภูมิที่มีประวัติไม่ธรรมดา
สาธิตเคยก่อเหตุชิงทรัพย์ในพื้นที่สภ.บ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์
และก่อคดีฆ่าชิงทรัพย์ในพื้นที่สน.อุดมศุขในปี สองพัน
อยู่ระหว่างหนีการประกันตัวในชั้นศาล
ตำรวจแกะรอยจนพบว่าผู้ก่อเหตุทั้งสองกบดานอยู่ที่ห้องเช่า
ในชุมชนหนองปลาเท่าที่ตำบลในเมืองชัยภูมิ
จึงนำกำลังเข้าจับกลุ่มได้ตัววัชระ
ก่อนกระจายกำลังไล่ล่าปิดล้อมพื้นที่หมู่บ้านบนเทือกเขาภูแลงคาสองวัน

ขณะให้แฟนสาวพาขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
วัชระสารภาพวันเกิดเหตุ
ผู้ตายซึ่งรู้จักกันทางออนไลน์มาหาที่ผับแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยภูมิ
คืนวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพัน
เขาและน้องชายได้ชักชวนผู้ตายดื่มเหล้าจนเมา
แล้วพากลับไปที่ห้องพักก่อนวางแผนฆ่าชิงทรัพย์
เป็นโทรศัพท์มือถือเงินสดและรถยนต์มิตซูบิชิมิราจสีขาว
โดยเขาเป็นคนจับตัวนิรันดิ์
สาธิตเป็นคนใช้มีดปลายแหลมจ้วงแทงนิรันดร์จนขาดใจตาย

แล้วนำผ้าห่อศพขึ้นรถของนิรันดิ์
มุ่งหน้าไปยังป่าท้ายหมู่บ้านจุดพบศพ
ได้ขุดหลุมจุดไฟเผาฝังศพพร้อมแผ่นป้ายทะเบียนรถ

กลบดินแล้วกลับมานอนที่ห้องพัก
รุ่งเช้าสาธิตได้ขับรถของนิรันดิ์ไปตระเวนขาย
เต็นต์รถมือสองและตามบ้านเพื่อนในหมู่บ้านท่าหินโงม
แต่ไม่มีใครซื้อเนื่องจากรถไม่มีทะเบียน
จึงกลับไปกบด่านที่บ้านแม่กระทั่งถูกจับกลุ่ม
ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
เพื่อปิดบังสาเหตุแห่งการตายและฆ่าชิงทรัพย์
ทั้งคู่ถูกนำตัวไปดำเนินคดีชดใช้กรรม